มาดูเรื่องของแก๊งมิจฉาชีพครับ

แล้วใหญ่ด้วยคือล้วงมือเข้าไปบางทีไม่รู้เรื่องก็ไปแล้วมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่ห้างดังแถวบางนาครับผู้เสียหายเนี่ยเขาร้องเรียนมาที่ทีมข่าว
ของเราบอกว่าเออช่วยหน่อยเถอะจะได้เตือนภัยด้วยเป็นอุทาหรณ์ด้วย
คนร้ายจะได้บอกด้วย วงแดงๆคือ คนร้ายสองคนที่เดินตามผู้เสียหายที่มาคนเดียว
คือถ้าตอนแรกเนี่ยจะเห็นภาพผู้เสียหายจากภาพในกล้องวงจรปิดดูนะฮะ
ผู้เสียหายคือวงสีเหลืองนะครับเดินเลือกซื้อเสื้อผ้าอยู่ ก็เลือกซื้อเสื้อผ้าอยู่
แล้วเห็นวงแดงสองคนเนี่ยคือมิจฉาชีพนะฮะเสื้อขาวกับเสื้อชมพู
คือพยายามป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวผู้หญิงผู้เสียหาย
คงจะตั้งใจอะไรสักอย่างหนึ่งหรืออาจจะเห็นว่า
ง่ายต่อการลงมือแล้วผู้เสียหายเขา
โทรศัพท์มือถือเสร็จเขาเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าไว้เนี่ย
คนร้ายเดินมาเอาเสื้อบังนะเอาเสื้อบังแล้วเนี่ยมือล้วงไปแล้ว
ล้วงโทรศัพท์ไปแล้วเครื่องหนึ่ง แล้วก็มีเสื้อชมพูเดินตามไปกันเลยทีนี้
กว่าผู้เสียหายจะรู้ตัวโทรศัพท์มือถือหายไปแล้ว
ผู้เสียหายก็คือนางสาวนพักแสงจันทร์นะครับ บอกว่าพอรู้ตัวก็เลยไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ของร้านขายเสื้อผ้าแห่งนี้ก็รู้ว่ามีมิจฉาชีพผู้หญิงสองคน
ล้วงเอาจากกระเป๋าของเธอไปเลย
โดยได้เล่าว่า คนร้ายเนี่ยมาด้วยกันสองคนทำทีเป็นลูกค้ามาเดินเลือกซื้อเสื้อผ้า
แต่คอยสังเกตการณ์กันอยู่ตลอดนะฮะจนกระทั่งอาศัยทีเผลอก็เดินตามประกบ
แล้วก็ยกเสื้อสีดำขึ้นมาบังก่อนจะล้วงโทรศัพท์มือถือออกจากกระเป๋าของเธอ
แล้วก็หนีหายไปอย่างรวดเร็วผู้เสียหายเองไม่รู้ตัวเลย
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีเราได้สอบถามไปยังคุณนพักนะครับ
บอกว่าวันนั้นไปเดินเลือกซื้อเสื้อผ้าในร้านดังในห้างดังย่านบางนา
ก็มาใช้บริการเป็นประจำเนื่องจากใกล้บ้าน
ขณะเกิดเหตุกำลังโทรศัพท์หาน้องสาวอยู่เพื่อนัดแนะให้ไปเจอกันที่จุดจ่ายเงิน
ระหว่างรอต่อแถวมันก็รู้สึกนะคุณเหนียมาสอน
รู้สึกเหมือนมีคนมาดึงกระเป๋าทางด้านหลังแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรไงก็
ก็กระตุกกลับคืนมาโดยไม่ได้เอกใจว่าโทรศัพท์มือถือของตัวเองเนี่ยหายไปแล้ว ค่ะ ก็คือระวังตัวในระดับ
เต็มไม้เต็มมือไม่มีนะคะ คือเดินเพื่อกลับมารับน้อง พอเราโทรศัพท์หาน้องปุ๊บ ก็บอกเขาว่าเราอยู่ในร้านแล้วนะได้อะไรไหมเขาบอกว่าโอเคหนูได้แล้ว เดี๋ยวจะออกมาจ่ายเงิน เราก็เอาโทรศัพท์เสียบเข้าไปในนี้ค่ะ แล้วน้องก็แล้วเราลืมบอกน้องไปคำนึงว่า เรา ยืนเข้าคิวรอจ่ายเงินให้เขาแล้ว ซึ่งตอนนั้นน่ะในร้านคนไม่ได้เยอะ
จังหวะที่เราจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาน้องรอบที่สองเพื่อจะบอกเขาเนี่ย
มือถือไม่มีแล้ว ซึ่งตอนนั้นน้องเดินมาใกล้ตัวประมาณสามสี่เก้าถึงเราก็ตะโกนเรียกน้อง
ว่าแฟงแฟงมือถือหายน้องก็บอกว่า ทำจริงเหรอเพิ่งจะวางสายจากหนูไปเนอะ
เนี่ยค่ะผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากเกิดเหตุแป๊บเดียวอะค่ะ ไม่กี่นาทีครับ
ก็ไปแจ้งกับทางร้านไปแจ้งกับทางห้างสรรพสินค้าว่าเนี่ยถูกล้วงกระเป๋า
ขอดูกล้องวงจรปิดได้ไหมก็ตั้งใจว่าเผื่อจะจับคนร้ายได้เพราะว่ามันแป๊บเดียวเองไง
เกิดเหตุแป๊บเดียวขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยเผื่อได้ของคืนเผื่อจับคนร้ายได้
แต่ผู้เสียหายบอกว่าห้างบอกแค่ว่าต้องเอาใบแจ้งความมาก่อนถึงจะดูกล้องวงจรปิดได้ ครับ
และผู้เสียหายเขาติดใจประเด็นนี้คุณผู้ชมคะแล้วทำไมทางห้างไม่ถามรายละเอียดอะไรเลยอะ
เพื่อที่จะแบบช่วย ติดตามคนร้ายติดตามเอาของมาคืนให้
เพราะจริงแล้วมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของคนที่ไปเดินห้างนะคะ

เขาก็ ให้ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดมาเจรจาหลังจากที่เรื่องผ่านไปแล้วสามวันนะคะ
ว่าจะทำยังไงให้ความรู้สึกพี่กลับมาหลังจากที่พี่ไม่ได้รับการดูแลจากทางเขาเลย
การดูแลที่พี่ต้องการคือในวันที่เกิดเหตุพี่รู้เวลาเป็นนาทีว่าพี่โดนช่วงจังหวะเวลาไหนหกนาทีนั้นของพี่หาย
แต่พี่มาที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เขากลับบอกพี่ว่าคุณต้องคุณลูกค้าต้องไปแจ้งความ ถึงจะไปดูวงจรปิดได้
พี่ไม่ได้ตั้งพี่ไม่ได้ขอเข้าไปดูวงจรปิดด้วยตัวเองค่ะแต่พี่บอกว่าน้องคะให้เจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องดูวงจรปิดให้หน่อย
เพราะพี่บอกนาทีได้ คุณแค่ย้อนหลัง replay ไปแป๊บเดียว ยืนยันกระต่ายขาเดียวไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
อยากให้ภาพที่พี่โดนเป็นคลิปเนี่ยออกไปเพื่อเตือนภัยให้สังคมว่า เวลาไปเดินห้างใดก็แล้วแต่นะคะต้องมีความระแวดระวังตัวเองแล้วก็
ต้องมีสติในการคิดว่าถ้ามันเกิดเหตุแล้วมันจะต้องทำอะไร
แพงด้วยนะแพงนะนะฮะก็ล่าสุดทางห้างได้ติดต่อขอชดใช้เงินให้สามหมื่นบาทนะครับ
เพื่อเยียวยาให้กับผู้เสียหายนะครับส่วนความคืบหน้าด้านคดีความตำรวจจะเชิญผู้เสียหายไปให้ปากคำวันพรุ่งนี้นะครับ
แล้วก็จะตรวจสอบกล้องวงจรปิดในรอบพื้นที่เลยเพื่อติดตามหาเส้นทางการหลบหนีของคนร้าย
จะได้เอาตัวมาดำเนินคดี ไม่รู้ใครโดนอีกเนี่ย ค่ะ
ผู้เสียหายก็เลยบอกว่านี่แหละอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์ว่าแก๊งมิจฉาชีพมีอยู่ทุกที่มีทุกที่จริงๆ